ก็ออกไปค่ะออกไป

น้ำขึ้นวัดสุดโทม

ว

ไม่เสียเงินน่ะ ได้เงินที่

ก็เป็นกลุ่มกลุ่มที่เห็นอยู่

เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดบางคลานครับ

สว แล้วก็ไม่ต้องมายุ่ง

เบื้องหลังการต่อต้านการดำรงตำแหน่ง

ของพระครูวิสุทธิวรากร

แต่จนถึงวันนี้พระครูวิสุทธิวรากร

จะเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจในวัดได้

เมื่อ สิบสาม กันยายนคุณผู้ชมฮะ ครับ
ภาพนี้คือตอนที่

นี่ไงเสื้อขาวทางขวานี่
ต่างคนต่างถ่ายแต่ก็
สวกิติศักดิ์ก็ไม่ยอมเจรจากับคนในวัด

สิ่งที่หายนะครับ ท่านท่านลองเจรจากับชาวบ้านสิครับ ผมไม่ได้เกี่ยวผมไม่ ไม่ได้รู้เรื่องเลย เนี่ยมา ฮะ แล้วคุณเป็นใครคุณจะมาถามผมเนี่ยฮะ ฮะ แล้วกัน เดี๋ยวมึงอะ ไม่ ลองถามชาวบ้านที่ว่าเกี่ยวไหมครับ ลองถามชาวบ้านสิครับว่าท่านเกี่ยวไหมอ้าวผมชาวบ้านครับผมชาว บ้านครับผมชาวบ้านครับ แยกแยกออกไป โอ้โหท่านมึงเหรอครับ ผมพูด กับท่านดีๆนะครับ อย่ามึง สิครับ ขอร้องแยก ออกไปแยกไปแยกแยกครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เกรงใจ ตำรวจ ฮะ อ่า นี่

โอ้ เอาเอา อ่าครับ เออ นี่แหละนี่คือสมาชิกวุฒิสภาทรงเกียรตินะคุณผู้ชม ฮะ
สุดท้ายเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็ยังไม่ได้เข้าไปในวัดครับ
เพราะว่าชาวบ้านกลุ่มที่ต่อต้านเนี่ยไม่ยอม
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ชาวบ้านฝั่งสนับสนุนเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน
รวมตัวกันมาประท้วงขับไล่สวกิติศักดิ์ที่หน้าวัด

แต่เอาจริงคือเราเคยเห็นตั้งแต่ตอนนู้นไหม
ที่โหวตนายกที่แบบสวกิติศักดิ์รีบออกมา
แล้วหนีนักข่าวขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วนักข่าวถามไปไหน
เออนั่นแหละงานเร่งด่วนของท่านตอนนั้น

ขณะเดียวกันครับมีคนไปยื่นหนังสือถึงวุฒิสภา
วินิจฉัยจริยธรรมของสวกิติศักดิ์
จากกรณีความขัดแย้งที่วัดบางคลานเนี่ย
ซึ่งที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้พิจารณา
ลงคะแนนทางลับนะลงคะแนนเป็นการลับ
มีมติออกมาว่าการกระทำของสวกิตติศักดิ์ไม่ขัดจริยธรรม
กรณีที่เข้าไปขัดขวางไม่ยอมให้เจ้าอาวาสวัดบางคลาน

โดยปมก่อนหน้าก็มีการที่มีการคัดค้าน
ไม่ให้พระครูวิสุทธิวรากรเนี่ยเจ้าอาวาสรูปใหม่
เข้าปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีข้อ ครหา เรื่อง ปัจจัยตามข้อบังคับ ข้อที่ สี่สิบห้านะครับ
ขณะที่อดีตเจ้าอาวาสรูปเดิมที่ถูกเจ้าคณะจังหวัดปลดไป
ก็ถูกปลดออกด้วยเหตุผลเรื่องการใช้ปัจจัย

ซึ่งปัญหานี้ยืดเยื้อมานานเกือบสิบปี
แล้วปัจจุบันก็ยังหาทางออกกันไม่ได้ครับ